วันนี้ ท่านหัวหน้าอนุทินนะครับ ติดภารกิจนัดหมายที่ ลงพื้นที่ที่จังหวัดสตูลนะครับ ก็ได้มอบ
ให้ท่านรองหัวหน้าพรรคคนที่หนึ่งคือท่าน
พี่สูงโทษทีครับ สูง ตั้ง กรรมการนะครับ ในการปฏิบัติตามมาตรฐานตามจริยธรรมของพรรคนะครับ
ซึ่งนะครับก็ได้ดำเนินการในเรื่องของการ ที่จะ สอบนะครับ กรณีของ คุณ เอาสายมา
สิริพงษ์ อังคสกุลเกียรตินะครับ ซึ่งได้ตามที่เป็นข่าวนะครับ
ก็จะมีการดำเนินการแล้วก็ มีเงื่อนเวลาก็คือในวันที่ สิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับ
ท่าน สิริพงศ์ก็จะมาให้ข้อมูลกับพรรคนะครับ ซึ่งก็ เป็นอำนาจของคณะกรรมการที่ท่านหัวหน้าตั้งขึ้นมาก็จะดำเนินการตามระเบียบข้อบังคับครับ
ครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนในการดำเนินการทางการเมืองต่อไปนะครับ
แล้วก็รอดูว่า คุณ คุณสิริพงษ์เนี่ยท่านจะมา ชี้แจงยังไงนะครับ
ส่วนเรื่องที่สองนะครับ วันนี้ เราประชุมในเรื่องของการที่จะ จัดทำนะครับ
บัญชีรายชื่อของผู้ที่จะ เข้าไปดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ
ซึ่ง ในที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคก็ได้มีการเสนอ รายชื่อบุคคลนะครับ
จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ท่าน นะครับ
เป็นบัญชีรายชื่อที่ ที่ประกอบด้วย ทั้ง ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับ
ทั้งท่าน ผู้สมัคร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและ
นะครับแล้วก็ผู้ที่ทรงคุณวุฒิซึ่งทั้งหมดนั้น
ก็ได้พิจารณารายชื่อทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเรียบร้อย
และได้มีมติมอบหมายให้ ท่านหัวหน้าพรรคคือท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับ
แล้วก็ผมนะครับ เลขาธิการพรรค
เป็นผู้ไปดำเนินการนะครับ ตรวจสอบข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เป็นผู้ที่จะ คัดเลือกนะครับ บุคคลตามบัญชีรายชื่อทั้งหนึ่งร้อยห้า
คนนั้น เสนอต่อ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำหรับกำหนดนะครับ

ท่านเลขาครับเวลานี้เหมือนทางกระแสสังคมอะฮะกับสื่อบางที่
คนที่มีคดีความต่างๆ หรือบุคคลที่ไม่มีความเหมาะสม ตรงนี้พรรคภูมิใจไทยจะมี มาตรการในการคัด

หรือว่าจะจะทำยังไงในขั้นตอนต่อไปครับ ครับก็วันนี้อย่างที่เรียนนะครับ ก็ทางกรรมการบริหารพรรค
ก็ได้มีมติมอบให้ท่านหัวหน้าพรรคกับผมเนี่ยไปดำเนินการตรวจสอบนะครับ
ซึ่งเราก็คิดว่า ทั้งหมดเนี่ยเราจะทำอย่างโปร่งใสนะครับและไม่เป็นประเด็นให้ทางสัง

ประเทศนี้ครับผม ดังนั้นการคัดกรองคนของภูมิใจไทยจะคัดกรองคนที่ดีที่สุดใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ
อยู่ในร้อยห้าสิบนี่แหละครับ อยู่ในร้อยห้าสิบคน และชื่อที่ปรากฏเป็นข่าวล่าสุดเนี่ยมันตรงด้วย หัวหน้าสาธารณสุขเลขาสำนักงาน
คม แล้วก็ท่านวิพัฒน์
อันนี้ก็คงต้องไปเรียนถามคนที่เอาชื่อมานะครับ ว่าเอามาจากไหน
เพราะว่าของพรรคในวันนี้นะครับเพิ่งประชุมเพื่อจัดทำบัญชีรายชื่อของผู้ที่จะไปดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับ
ซึ่งไม่ใช่หมายถึงแค่ รัฐมนตรีนะครับ

รัฐมนตรีผู้ช่วยรัฐมนตรีอะไรเหล่า
จะอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ซึ่ง ทางกรรมการบริหารพรรคทั้งหมดก็ได้มอบอำนาจให้ท่านหัวหน้าพรรค
ผมเนี่ยที่เป็นเลขาธิการ ประชาชนจะได้เห็นรายชื่อนะฮะก็คือตอน ส่งก่อนจะส่งหรือเปล่าหรือว่าจะเห็นที่ตอนประกาศออกมาเลย ก็คงจะได้ทราบนะครับหลังจากที่มีความชัดเจนนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็ตามที่ทราบก็คือท่านนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้พิจารณานะครับ สี่ สี่สิบเอ็ด รายชื่อที่ประธานสภาส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญมีสมาชิกที่เป็นสสเป็นของภูมิใจไทยด้วย มีการพูดคุยหรือว่าสอบถามยังไงบ้างครับ อ๋อได้ได้ได้
มีการสอบถามกันแล้วครับซึ่งทางท่านประกรณ์เองนะครับ
ก็พร้อมจะไปชี้แจงรายละเอียด นะครับกับทาง ศาลนะครับ
ซึ่งก็อันนี้ก็ต้องรอดูคำวินิจฉัยของศาลนะครับ
ถ้า ขาดคุณสมบัติจริงก็ คงต้องพ้นสภาพไป

ก็ได้มีการ พูดถึงในเรื่องนี้นะครับว่า

ถ้าจะต้องมาทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ก็ ที่ประชุมก็เสนอครับว่า อยากให้ถ้ามีผู้สมัคร
นะครับ มีท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จะต้องไปไปเป็น รัฐมนตรีเนี่ยก็อยากให้ลาออกนะครับ
แต่เว้นแต่หัวหน้ากับเลขาด้วย